คุณผู้ชมคะถือเป็นความร่วมมือกันของหลายหน่วยงานหลายภาคส่วน
ได้เห็นน้ำจิตน้ำใจความสามัคคีหลายคนเลยนะคะ
ที่ได้ไปช่วยในภารกิจช่วยทีมหมูป่า สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
เราอยากจะพูดถึงให้ครบทุกทีมทุกหน่วยจริงค่ะ
วันนี้เนี่ยขอพูดถึงทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดค้นหาทีมหมูป่าจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เขาบอกว่าภูมิใจมากที่ทางทีมบุรพาได้ร่วมกับเหล่าฮีโร่หลายภาคส่วนเลยนะคะ
ที่เขาได้ไปช่วยเหลือทีมหมูป่าปฏิบัติการที่ผ่านมาเนี่ยเป็นบทเรียนที่ดีมาก
นำมาประยุกต์ใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุต่างได้ค่ะ
นายอรุณตราศรีชุดเฉพาะกิจช่วยผู้ประสบภัยทางสูงสมาคมกู้ภัยบุรพาพิษณุโลกนะคะ
ซึ่งเขาก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจร่วมกันค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
พอเขาเดินทางกลับมาบ้านหลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ก็ได้เข้ากราบนามัศกาลพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์
ภายในวิหารหลวงพ่อทองดำเพื่อขอพร
เพราะว่าเขาเดินทางกลับมาที่จังหวัดพิศนุโลกเรียบร้อยแล้ว

ตัวเองกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดเฉพาะกิจ
ช่วยผู้ประสบภัยทางสูงรวม สิบห้า นายนะคะ
ก็ไปร่วมภารกิจในการช่วยทีมหมูป่า
ก็ไปร่วมกับทหารร่วมกับตำรวจ
ไปสำรวจปล่องค่ะที่จะลงไปภายในถ้ำ
เส้นทางที่ลงไปจากปล่องรวมระยะทางประมาณสามสิบเมตร
พอลงไปปุ๊บมันก็ตันก็ต้องหยุดภารกิจ
เขาก็ปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่เรื่อยนะคะ
คือไม่ท้อนะคะค้นหาปล่องต่อไปเรื่อย

ช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
เขาถึงหยุดในการปฏิบัติภารกิจค่ะ

เราก็ลงครับกับพวกพี่ทหารครับ
พี่ทหารเขาเป็นคนพานำทางให้เราไป

ยกเลิกภารกิจหลังนั้นแล้วก็แล้วก็ขีดจะเปย์ไว้ครับ
ว่าคือตรงนี้คือเชียร์แล้วนะ
คือตรงนี้ครับไม่งั้นมันจะทำงานซ้ำซ้อนกันครับ
ได้บทเรียนเยอะครับทั้งอุปกรณ์ทั้งการทำงาน
เราก็ได้ประสบการณ์แล้วหนึ่งปุ๊บเราก็จะเอามาปรับแผนในการทำงานของของในทีมเรา
ของจังหวัดเราครับประมาณนี้แหละครับ
เพราะว่าเราไม่เคยได้ออกงานใหญ่อย่างนี้ครับ
มันเป็นงานคือตัวนี้เป็นแบบระดับสามใช่ไหมครับ
นี่แหละครับครั้งแรกที่เราไปครับ
เราก็ได้ร่วมแล้วเราก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เราไปเจอมา

เนี่ยค่ะนายอรุณก็บอกว่าภูมิใจมากนะคะ
ที่ทีมบุรพาออกปฏิบัติการแล้วก็มีภาพปรากฏร่วมกับฮีโร่หลายๆท่านนะคะ
ศิลปินที่เชียงรายเขากำลังวาดภาพกันอยู่ด้วยคือรวมฮีโร่ค่ะ
แล้วก็มีทีมนี้ร่วมอยู่ในภาพภาพนั้นด้วยเขาบอกภูมิใจมากนะคะ
เราก็ได้มีส่วนร่วมภารกิจในครั้งนี้ครับ
เราไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาผลงานเอาภาพพวกนี้ครับ
เราคือเราอยากจะไปช่วยน้องเขาครับคือตรงนี้ครับ
แต่เขาก็เรามีภาพด้วยก็ดีครับ
ก็เหมือนว่าเราก็ ว่าครั้งหนึ่งในหน่วยงานของเราในทีมของเราได้ได้มาตรงนี้
แล้วก็ได้มีภาพวาดกับเขาด้วยครับ
ขณะที่พระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์ท่านเจ้าวาดวัดราชบุรณะนะครับ
ท่านก็ได้อนุโมทนากับเจ้าหน้าที่กู้ภัยบุรพากับการไปทำหน้าที่ช่วยค้นหาทีมหมูป่า
พร้อมกับมอบวัตถุมงคลเป็นพระนางพญาและพระพุทธชินราชรุ่นพุทธบูชา

สำหรับการไปช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยาก

ทุกคนก็ได้พรจากคนไทยทั้งประเทศอยู่แล้วด้วยนะคะ